แต่ก่อนอื่นเราลงไปพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
เพราะว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีเหตุปะทะกันนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามที่เข้าปิดล้อมจับกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับ
ก็ในพื้นที่อำเภอยะบรังจังหวัดปัตตานี
เมื่อวานพื้นที่ในการที่เจ้าหน้าที่สามฝ่าย
คือตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเข้าปิดล้อม

ก็เป็นพื้นที่ป่ารกนะครับแล้วก็มีป่าละเมาะด้วย
ดังนั้นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่จึงเป็นไปด้วยความยากลำบาก

แล้วก็ท้ายที่สุดมีการยิงปะทะกัน
เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสามนายนะครับ
ส่วนคนร้ายถูกวิสามันไปสองศพนะครับ
พลตรีปราโมทพรมอินเสนาธิการกองทัพภาคที่สี่
ในฐานะโคศกกอรมนภสี่ส่วนหน้า
ได้เปิดเผยถึงเหตุปะทะในป่าละเมาะนะครับ
ในพื้นที่บ้านบือแนจือแลที่หมู่๒
ตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
พบว่าคนร้ายมีด้วยกันห้าคน

หลังก่อเหตุก็สามารถหลบหนีไปได้นะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการเสริมกำลังเข้าปิดล้อมอย่างต่อเนื่อง

เป็นเสียงการยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนร้ายนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตอนแรกพยายามที่จะเจรจาให้คนร้ายเข้ามอบตัว
แต่ว่าเกิดการยิงปะทะกันซะก่อนยิงออกมากันก่อนนะฮะ
จึงได้มีการยิงปะทะกันใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที

เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปเคลียร์พื้นที่ได้ทันที
เพราะยังไม่แน่ใจว่าคนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่จุดไหน
เนื่องจากบริเวณโดยรอบเป็นทุ่งนา

ซึ่งคนร้ายอาจจะฉวยโอกาสยิงใส่เจ้าหน้าที่นะครับ
ต่อมาชุดปฏิบัติการจู่โจมได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่จุดปะทะพบคนร้ายถูกวิสา
มันไปสองศพ พร้อมกับยึดอาวุธปืนคนร้ายได้สองกระบอก ประกอบด้วยปืนอาก้า และก็ปืนสั้นขนาด เก้า มม ตรวจสอบผู้ตายทั้งสองศพ คือนายมะสุกรีสารูเมาะ และก็นายอันวากอแลนะครับ
อย่างไรก็ตามครับการปิดล้อมยังคงดำเนินต่อไปตามยุทธวิธี
เพราะยังคงมีคนร้ายที่เหลืออีกสามคน

ซึ่งถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงพื้นที่ตรงนี้ไว้
แล้วก็ปิดล้อมตรวจค้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ